คุณผู้ชมค่ะคนนี้พูดจริงทำจริงฟ้องจริง
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะไปพร้อมกับทนายอนัญชัยชัยเดช
สารอาญารัชดานะคะยื่นฟ้องนายสันทนะประยูรรัฐค่ะ
บอกว่าจะเป็นการฟ้องทั้งในส่วนของแพ่งและอาญา
แพ่งเนี่ยเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท
เป็นประเด็นที่ว่ากลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาค่ะ
นี่ค่ะไปจริงค่ะ ร้อยล้านค่ะพี่อุ๋ยค่ะ ร้อยล้านเลย
ทนายอนัญชัยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะบอกว่า
ตัวเองเนี่ยเคยเจอคุณชูวิทย์เมื่อยี่สิบปีก่อน
เมื่อก่อนคุณชูวิทย์ก็ทำ ธุรกิจ สีเทา ต้นตระกูลจะ
แต่สุดท้ายก็ออกมายอมรับในสิ่งที่ทำ
แสดงให้ เห็นว่าสามารถ กลับ ใจได้ เหมือนองคุ ลีมาน รวมถึงคุณเนวินด้วยเพราะการเป็นชื่อคุณก็คือเป็นเจ้าของ
ก็เลยเป็นเหตุผลให้ตัวเองรับทำคดีให้คุณชูวิทย์
ทนายอนัญชัยก็มอบพระองคุลิมานจากวัดไผลล้อมให้คุณชูวิทย์ด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งองค์ค่ะจะให้ใครรู้ไหมคะ

บอกถ้าคุณสันทนะกลับตัวกลับใจเดี๋ยวให้คุณสันทนะด้วย

รอคุณสันทนะกลับตัวกลับใจ
การฟ้องวันนี้ค่ะก็มาจากที่คุณสันทนา

เป็นการหมินประมาทโรงแรมของคุณชูวิทย์
ธรรมนองที่ว่ามีการมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นเสพยาเสพติด
เป็นการใส่ความใส่ร้ายกลั่นแกล้ง
ให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงค่ะ
เห็นวันนี้มีช่องหนึ่งบอกว่าผมเป็นทนายกระจอก
กระจอกหรือไม่กระจอกเดี๋ยวเคยไปกูเจอไปก่อนที่ศาลก็แล้วกันนะครับ
ผลงานผมมีมากมายนะครับ
แล้วผมบอกแล้วว่าคนผิดผมไม่ทำให้
แต่คุณชูวิทย์เนี่ย ผมดูเข้ามาโดยตลอด
ไม่มีอะไรที่ผมจะไม่ช่วยหรอกครับ
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้เป็นเพื่อประโยชน์
ของประเทศชาติและสังคมโดยส่วนรวม
วันนี้ผมรับหน้าที่เฉพาะเรื่องนี้
เลยมีการเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท

เชื่อไหมว่าที่ผ่านมาไม่เคยเป็นโจทย์ในคดี
ปกติตกเป็นจำเลยตลอดเลย

ในชีวิตนี้ถูกกลั่นแกล้งตลอด
แล้วอยู่นายสันทนะมาขู่แจ้งความใส่ร้ายป้ายสี
ก็เลยขอให้นายสันทนะมาขึ้นศาลมาสู้กัน

อย่าไปใช้วิธีใส่กระโปรงสู้

มาเปิดหน้าสู้กันดีกว่าค่ะ

มาสู้กันด้วยวิธีการของกฎหมาย
อย่าไป เอ๊ะ
นาย สันทนานี่มัน

คืออย่าไปใส่วิธีกระโปรงสู้
นี่ก็เฉียดกันไปเฉียดกันมาอีกวันนึงนะฮะ ค่ะ

นี่คุณสันทนะมาสารอาญารัชดาเหมือนกัน

แหมไม่ไม่ทันกัน

จะมาขอสารท่าน คัดสำเนาคำฟ้อง

จะได้เอาไปเป็นข้อมูลในการต่อสู้คดี
แต่ขอยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เป็นหลักฐานเนี่ยเป็นเหตุการณ์จริง
อย่างเช่นคลิปเรื่องโรงแรมของคุณชูวิทย์

ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นมีหลักฐานจริง
คุณสันทนะเคยไปโรงแรมคุณชูวิทย์
แล้วไปกล่าวหาเขาหาว่ามีการเปิดเกินเวลามีการไปมั่วสุมยาเสพติดในห้องน้ำในโรงแรมอะไรพวกนี้
ซึ่งตำรวจมาตรวจสอบแล้วไม่เจอนะฮะคุณชูวิทย์ก็เลยมาฟ้อง
ส่วนเรื่องของทนายอนัญชัยนะครับคุณสันทนะบอกว่าก่อนหน้านี้ทนายอนัญชัย
ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยมันผิดจัญญบันทนายความหรือไม่อยากให้ทบทวนตัวเองด้วย
วิชาชีพ ผมจะถามว่าที่คุณพูดในรายการวันนั้นไอ้สันขวานสันขวานไม่ใช่สันทนะ
ผมก็ต้องยอมรับ ว่าเขาพูดจากปาก
ผมก็ยกมือไหว้ขอโทษได้ครับ วีรบุรุษ
วันนี้ที่ศาลนะ พรุ่งนี้คุณชูวิทย์บอกจะไปรัฐสภาอีก นะซึ่งคุณสันทนะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอเจอ ค่ะ ค่ะ
อุ้ยไปอีกแล้วเหรอคะ ไม่รู้พรุ่งนี้ไปเรื่องอะไร แต่คุณสันทนาบอกเดี๋ยวจะไปรอเจออีกนะฮะไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่านะครับ
ส่วนคดีที่คุณชูวิทย์มาฟ้องคุณสันทนะในวันนี้นะครับศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่หกกุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ค่ะ
นี่ถ้าพรุ่งนี้ไม่เจอกันก็หกกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยเหรอ
ค่ะก็จะเฉียดกันไปเฉียวกันมาแบบนี้ค่ะ
หรืออาจจะมีงานอื่นให้เจอกัน